จะกินผลไม้เปรี้ยวเพิ่มรสชาติ
กับความอร่อยของน้ำปลาหวานเนี่ย

เออเอาจับตาดูให้ดีแล้วไปดูพร้อมกันเลย

ผมจะบอกให้นะเวลาผมปอกมะม่วงนะ

ซื้อคุณพี่เขากินเถอะ
ไถอย่างนี้ผมไม่ชำนาญไง

แต่ของพี่เขาคือเนียนเนียน

ปอกนี้ผมก็ใช้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ

แต่คุณพี่ร้านนี้บอกเลยชำนาญมากเลยค่ะ
พี่เขาชื่ออนงบุตรสาลีอายุสี่สิบปี
และที่เชี่ยวชาญทำมานานขนาดไหนล่ะ

พี่เขาเป็นร้านรถเข็นนะคะ
ขายมะม่วงน้ำปลาหวานอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์
หน้าธนาคารกรุงไทยเขตเทศบาลเมืองแกลงจังหวัดระยอง

นี่นอกจากฝีไม้ลายมือทีเด็ดในการปลอกมะม่วง
แล้วก็ในการฝานเป็นชิ้นแล้วนี่นะคะ

น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยนะก็คือแบบสูตรเด็ดเคล็ดลับเลย

เขาต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะเอาไปเคี่ยวให้เข้มข้น
เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งแห้งเคยแห้งพริกแห้งหอมแขกลงไป
ใช่คือผสมกันหลายสูตรบางคนก็จะเลือกแต่น้ำตาลอย่างเดียวบางคน
แต่พี่เขาผสมกันหลายอย่างนะแล้วพริกที่ใช้เนี่ยเป็นพริกแห้งไง
ใช้พริกขี้หนูสดเออมันก็เลยเก็บไว้ได้นาน

แล้วเวลากินเอามาจิ้มกันเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มเข้ากันอย่างดี
ว่าไอ้น้ำจิ้มน้ำปลาหวานเนี่ยทีเด็ดมันอยู่ที่กุ้งแห้งนี่แหละ
มันต้องหอมด้วยนะคะคุณภาพด้วยแล้วไม่ใช่แค่นั้น
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินอย่างอื่นล่ะมีไหม มีฝรั่งสดค่ะ เออมีไหม
ฝรั่ง มีฝรั่งด้วยนี่เฉาะอย่างรวดเร็วดูนะดูนะฝีไม้ลายมือของการเฉาะฝรั่งของเขาปุ๊บ
รวดเร็ว ดู ดูแล้วก็เพลิน
จริงนะอันนี้คนหรือเครื่องจักรครับ จริง
เขาคล่องแคล่วยี่สิบปีทำมาแล้ว
นะคะแล้วทานกินกับอะไรมีพริกเกลือ

สดน้ำตาลมะพร้าวน้องใบตอง อุ้ยแล้วแต่ชอบเอาแล้วแต่ปรารถนา

ควรเลยล่ะนะขายดีขนาดนี้ขายคนเดียวเอาไม่อยู่หรอกค่ะ
ข้างร้านพี่อนงเนี่ยก็ยังมีสามี
สามีพี่อนงขายกล้วยทับกล้วยทับราดน้ำกะทิสดอีก
อันนี้ของโปรดน้องใบตอง โอ๊ยไม่ไหวแล้วไปเลย
ว่านะเอางี้นะถ้าไปร้านนี้เบาหวานขึ้นแน่นอน
ก็ต้องยอมบ้างแหละ มันก็กินนานที
ทีกินได้เปรี้ยวหวานกลมรสชาติชีวิตแบบนี้

ใครไปพิกัดนี้คุณได้กินทั้งมะม่วงเปรี้ยว

นี่เลยค่ะเป็นร้านรถเข็นนะ
อยู่หน้าธนาคารกรุงไทยเขตเทศบาลเมืองแกลงจังหวัดระยอง

เอาจริงใครไประยองไหมอะฝากซื้อหน่อย

ชอบชอบมากเลยอย่างนี้

ซื้อฝากหน่อย